สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นภาพข่าวนะครับของเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างแน่นอนครับ
สถานการณ์แบบนี้ในวันนี้หลายจุดยังคงมีโอกาสเจออยู่นะครับหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนจะลดลงในหลายพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้นะครับ
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนจะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
มีทั้งกลุ่มก้อนเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับสีน้ำเงินน้ำเงินก็คือกลุ่มเมฆฝนส่วน
จุดสีส้มเหลืองคือบริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนฟ้าขนอง

โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
คำนวณปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาสะสมในวันนี้
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
คาดการณ์ว่าจุดเดิมยังคงมีโอกาสตกนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
หลายพื้นที่เลยทีเดียวมีโอกาสที่จะต้องเจอฝนตกหนักตกนาน
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเมื่อวานนี้
หลายจุดหลายพื้นที่ฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ
วันนี้โอกาสการเกิดฝนแล้วก็ช่วงระยะเวลาในการเกิดฝนนั้นก็จะน้อยลงครับ

ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกชุก
จะค่อยเลื่อนออกจากประเทศไทยของเรานะครับ
โดยจะค่อยเลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือประเทศไทยของเรา
เลื่อนไปแบบนี้ไปจนถึงวันที่สามกันยายน
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สาม กันยายนนั้น
ปริมาณฝนในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยจะลดลงนะครับ
มาดูกันที่บริเวณทางตอนล่างกันบ้างนะครับ
ถึงแม้ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นฝนในบริเวณทางตอนบนจะลดลง
แต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้น
ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังสามารถที่จะหอบเอาความชื้นมาปะทะตามจุดปะทะต่าง
และสามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
โดยเราดูพื้นที่สีเขียวจะสังเกตว่าในบริเวณดังกล่าวนั้น
ยังคงมียังคงมีการกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกในวันนี้อาจจะเยอะหน่อย
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่มาจากประเทศมาเลเซียตอนบนก็จะแผ่มาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวด้วย
ฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ตอนนี้เองมีการประกาศเป็นพื้นที่น้ำหลากดินถล่ม
จังหวัดที่ปรากฏในหน้าจอดังต่อไปนี้นะครับจังหวัดพังงากระบี่ตรังแล้วก็สตูล
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ด้วยนะครับ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โดยช่วงระยะเวลาที่มีโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันนี้เนี่ยนะครับมี สอง ช่วงเวลาด้วยกัน
ช่วงแรกก็คือช่วงเที่ยงหน่อยอาจจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

ก่อนที่จะตกอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นวันนี้
ก็คือช่วงเวลาประมาณ ตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลานางกล่าว

วันนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งด้วยกำลังความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้จะขึ้นฝั่งที่บริเวณเขตเซ็นไดบริเวณทางตอนบนของกรุงโตเกียว
ใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวต้องระวังอันตราย
แล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วยนะครับ
ทั้งหมดทั้งนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ